เรื่องของซื้อขายตำแหน่งของตำรวจ

เนื่องเมื่อวานมีสปทเขาประชุมกัน
แล้วก็พลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตาที่ปรึกษาสบสิบ

เขาขอพูดเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งตำรวจ

โดยพลตำรวจโทสุริระผมขอถอดมาช่วงหนึ่ง
บอกว่าต้นต่อข่าวลือที่นายวิทยาแก้วพระราดัยเอามาเปิดเผย
แล้วก็ข่าวลือเรื่องของการซื้อขายตำแหน่ง
เกิดจากหนึ่งกลุ่มผู้ที่ผิดหวังการแต่งตั้งโยกย้าย

จึงมีการปล่อยข่าวแบบนี้เป็นเท็จ
สองผู้ผิดหวังจากการแต่งตั้งยกย้ายและริสยาโกรธเคือง
ได้รับตำแหน่งใหม่จึงใส่ร้ายผู้ได้รับตำแหน่ง
และสามกลุ่มผู้มีบารมีในพื้นที่

ขอรับการสนับสนุนในตำแหน่งที่สูงขึ้น
แต่ไม่ได้รับการแต่งตั้งเออนะเปิดเผยออกมาในที่ประชุมสปท สมาชิกสปทบางท่านบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้
พูด เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากต้องขอให้มีการตรวจสอบก่อนอย่าพูดในที่ประชุมสปท ค่ะหลายฝ่ายแสดงความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปวงการตำ
รวจรวมทั้งอีกหนึ่งคนด้วยนะคะก็คือ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช

เคยออกมาสนับสนุนให้

แก้ไขปัญหาการโยกย้ายข้าราชการตำรวจ
เพราะว่าเป็นต้นต่อของเรื่องที่ไม่ดี

เป็นการจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปวงการตำรวจ

ใช่ค่ะแล้วก็ยังยืนยันเหมือนเดิม
บอกว่าเมื่อวานนี้นะคะยืนยันบอกว่า
มีการทุจริตมีการซื้อขายตำแหน่ง
ในการโยกย้ายข้าราชการตำรวจ

แล้วก็ยืนยันว่ามีมาตลอดเรื่องนี้

สารวัตรขออภัยนะคะพันธุ์ตำรวจเอก

สารวัตรแรมโบผู้กำกับการ
สืบสวนตำรวจภูทร

ประธานมูลนิธิป้องกันต่อต้าน

ในประเทศไทยเปิดเผยข้อมูล

มีอยู่จริงเพราะว่าการแต่งตั้งตำรวจ

การแต่งตั้งอายการและผู้พิพากษาแต่ว่าการแต่งตั้งอายการและผู้พิพากษา

ก็คือต้องตามลำดับอาวุโสทั้งหมด

ส่วนหนึ่งเท่านั้น สามสิบสาม คน

ข้ามคำว่าเรื่องของอาวุโสไป
หรือเรียกง่ายว่าการค้าตำแหน่ง
ซึ่งอาจจะทำเป็นขบวนการ

ฟังเสียงสารวัตรแรมโบค่ะ
ก้าวหน้าได้ไม่จำเป็นจะต้องมาจาก

หรือปริญญาสักดรสักสิบใบที่ไป

สายปาวุ้นจิ้นฮะสายโลหิตสิทธิ์ข้างเคียงเสบียงหลังบ้าน

นายเวรคือคนตามนาย ตามนายเป็นนายเวรคนทำ

แล้วก็เสบียงหลังบ้านคือช่องทางกัน

แล้วบอกว่าบางคนเป็นภูมิกับพี่ผมไม่รู้เลย

ให้นายกเนี่ย เรียกท่านวิยามาคุย
อธิบายซะเห็นภาพเลยสายโลหิตวงศาคณาญาติลูกหลาน
นะฮะแล้วก็สิทธิ์ข้างเคียงก็นายเวรเด็กตามนาย
จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็เสบียงหลังบ้าน
ก็คุณหญิงคุณนายเข้าทางตรงนี้

ผู้การลัมโบ้เปิดเผยออกมาบอกว่าเด็กหนุ่มตอนนี้
เป็นผู้กำกับเป็นผู้การเยอะเลยเยอะเลย

ก็มองว่ามาจากกลุ่มนี้แหละนะคะ
เป็นคนที่ออกมาเรียกร้องเรื่องนี้ตลอดนะคะ
และปีที่แล้วช่วงเดือนกรกฎาคมก็ออกมาเรียกร้องเรื่องนี้เหมือนกัน ลองไปดู
เขาบอกว่าลองไปดูตำรวจ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกสิบเจ็ด คนในร้อยคน
ที่เขาบอกไปอ่อนอาวุโสแต่ข้ามอาวุโสไปดำรงตำแหน่ง
อีก สามสิบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้หกสิบเจ็ดใช่ไหมเอออีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปตามเส้นทางของการ